เตือนภัยมิจฉาชีพคุณลุงคุณป้าคู่นี้นะ
ถูกมิจฉาชีพหลอกหลอกเกี่ยวกับการจะซื้อที่ดิน
จริงคุณลุงป้าไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองแหละฮะ
แต่มิจฉาชีพมันหลอกว่าโอ้โหที่ดินตรงนั้นสวยนะ
เดี๋ยวถ้าลุงป้าร่วมมือกับผมนะเอาเงินมายืมก่อนสักล้านหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปถ่ายถอนจำนองนะลุงกับป้าจะได้เปอร์เซ็นต
อ๋อส่วนแบ่ง อืม ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ อา
ลุงป้าอุตส่าห์เก็บหอมรอมลิฟต์จากการไปขายทุเรียนมา

จนกระทั่งมีทรัพย์สินอยู่ล้านกว่าบาท
คุณลุงคุณป้าท่านนี้สูญเงินไปล้านสอง
โอ้โหเนี่ยทีมข่าวของเรานัดคุณลุงคุณป้า

ทำไมจริงคุณลุงคุณป้าขายทุเรียนอยู่ข้างสารา
เปิดแผงขายทุเรียนแบบง่าย
กว่าจะทำมาหากินเนี่ยแต่ได้เงินแต่ละบาทมันยากไหม
ยากสิกว่าจะได้แล้วล้านสองนี่คือเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตนะ

นี่แหละเป็นเอกสารในการที่คุณลุงคุณป้าเอามาเล่าให้ผู้สิทธิ์ข่าวฟัง
เพราะอย่างนี้แน่เลยลุงป้าก็เลยหลงเชื่อไง
ต้องฮะคุณลุงสัญชัยแล้วก็คุณป้าประเทืองสองสามีภรรยาบอกว่า
โอ้โห ตกเป็นเหยื่อไอ้สิบแปดมงกุฎหลอกให้ร่วมลงทุนซื้อขายที่ดิน
ลุงสัญญาบอกว่าลุงเองกับป้านะเปิดแผงรับซื้อทุเรียนมาขายต่ออยู่ตรงนี้
แถวสาราที่พักริมทางตรงถนนสายเลี่ยงเมืองสี่แยกบายพาส
บ้านหนองกันเกราที่อำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ทีนี้ครับวันที่ สิบสาม กรกฎาคมช่วงสายนะ
มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาพูดคุยโดยอ้างแบบนี้
บอกว่าขายที่ดินมาจากอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรประการได้เงินเป็นสิบล้านเลยลุง
แต่ต้องการมาหาที่ดินมาซื้อแถวนี้ไว้ตรงระยองเนี่ย
แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ให้ลุงติดต่อนะ
บอกว่าถ้าหาที่ดินได้โทรหาผมนะ
ต่อมาวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเวลาสักประมาณ สิบเอ็ด โมงนะ
ชายคนเดิมกลับมาหาคุณลุงกับป้าพร้อมมากับเพื่อนอีกคนนะ
เพื่อนอีกคนก็แก๊งร่วมมิจฉาชีพนะครับ
บอกว่านี่ตอนนี้นะหาที่ดินได้แล้วแถวนี้สิบหกไร่ราคาสิบล้านกว่าบาท
ทีนี้ก็มาพูดคุยให้คุณลุงกับคุณป้าฟังที่สาราที่พักริมทางตรงนี้
ต่อมาอีกหนึ่งคนที่น่าจะเป็นมิจฉาชีพเหมือนกันเป็นผู้หญิงคุณ
แหมเดินบุคลิกดีมาเลยนะอ้างว่าฉันเป็นเจ้าของที่ดิน
ที่พร้อมจะขายให้พวกเธอแล้วนะ แล้วก็หอบเหมือนถุงใส่เงินมาเนอะ โอ้ ค่ะ
เหมือนมีเงินมีทองแต่งตัวดีเลยนะแล้วก็แกล้งพาไปดูที่ดินแปลงดังกล่าว
แต่บอกแบบนี้ที่ดินฉันยังติดจำนองอยู่เดี๋ยวต้องไปถ่ายถอน
ดังนั้นแก๊งมิจฉาชีพหลอกลุงกับป้า
เขาแบ่งหน้าที่กันเนอะแบ่งบทบาทกันเนอะ
หลอกแบบนี้ลุงป้าร่วมลงทุนด้วยไหมต้องหาเงินไปถ่ายถอนที่ดินตรงนี้
ถึงจะออกมาขายออกมาซื้อได้ถ้าขายได้นะเดี๋ยวลุงป้าได้เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์
คุณถ้าเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ก็หลายบาท นะฮะทีนี้ลุงป้าก็ดันไปบอกเขา
ลุงป้ามีเงินเก็บอยู่ในบัญชีนะล้านสอง
คุณผู้ชม คนร่วมขบวนการมาอีกคนนึงฮะโผล่มาเป็นผู้หญิงฮะ
ขับรถเก๋งสีไข่ไก่จำทะเบียนไม่ได้เข้ามาจอดริมสาลา
คนนี้ก็แต่งตัวดีแหมทองหยองเต็มตัวเลย
อ้างว่าจะซื้อที่ดินแปลงนี้แหละในนามบริษัทแห่งหนึ่ง
โชว์เงินเหมือนกันใส่ซองสีน้ำตาลเป็นปึกเลยประมาณหนึ่งล้านบาท

หลังจากนั้นนะโอ้โหมีการชวนคุยกันนะฮะ
และแป๊บหนึ่งนะคนที่ปลอมตัวเป็นเศรษฐีนีนะคุณ

เซธลาเข้าหาตัวคุณลุงคุณป้า
แล้วเหมือนมือเกาะเกี่ยวรูปตามเนื้อตามตัวคุณลุงคุณป้า
สักพักคุณลุงคุณป้าบอกรู้สึกมึน
อยู่นั่งรถไปกับเขา ไปถอนเงินจากธนาคารล้านสองเอาให้เขาไปเฉยเลย เอาอีกแล้ว คือ

ละหนึ่งอาจจะถูกมอมยาด้วยสอง

ป้านะครับ เขาไม่ไปส่งหน้าธนาคารแล้วเขาไปตรง
ข้าง แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะมารับ แล้วก็บอกให้ลุงไปไปคุยกันมา
เขาไม่เดินหรอกค่ะเพราะหน้าธนาคารมีกล้อง ถ้าแก๊งมิจฉาชีพเขาจะไม่ไม่ไปอยู่ข้างหน้าค่ะเขาจะหลบหลบมุมกล้อง เนี่ยฮะพอ

พาไปธนาคารเบิกเงินให้เขาล้านสองแล้ว
ก็พาคุณลุงคุณป้ากลับมาหย่อนไว้ที่เดิม
ตรงสารานี้ลุงป้าก็เบอร์งง
งเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะเกิดอะไรขึ้นนะนะครับ
หลังเกิดเหตุลุงป้าได้ไปแจ้งความไว้ที่สพแกลง

ให้ตามจับแก๊งมิจฉาชีพดังกล่าวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ขอเงินคืนเถอะล้านกว่าบาทลุงป้าเหน็ดเหนื่อยกว่าจะเก็บเงินได้นะฮะ
เรื่องต้นตำรวจไล่เช็คกล้องวงจรปิดหน้าธนาคารตามเส้นทาง
เพื่อติดตามแก๊งมิจฉาชีพมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แม่คนหนึ่งก็มาหลอกว่าจะมาหาซื้อที่ดิน
คนหนึ่งก็มาหลอกบอกว่าฉันเป็นเจ้าของที่ดิน อีกคนแหมทองหยองเต็มตัวเหมือนคุณอะ ก็มาหลอกเป็นคนมี เงินจะมา ซื้อที่ดิน คือเขาเออคือ แบบมา
เชื่อไง พวกนั้นตัวละครทั้งนั้นแต่คุณลุงคุณป้า